รวมทั้งบาร์ของกลุ่มคนรักร่วมเพศในสหรัฐ
มีการเพิ่มมาตรการความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ
หลังจากเกิดเหตุกราดยิงในผับแห่งหนึ่งครับ
ที่เมืองออเรนโดทำให้มีผู้เสียชีวิตจำนวนมากครับ
ทั้งการเพิ่มเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย
สุนัขดมกลิ่นแล้วก็ใช้เทคโนโลยีในการรักษาความปลอดภัย
ทันทีที่เกิดขึ้นหรือว่าให้ทันสมัยมากขึ้น
เพื่อเป็นมาตรการตอบสนองต่อรายงานข่าวที่ระบุว่า
ของกลุ่มคนรักร่วมเพศในเมืองออเรนโดรัฐฟอริดา

ทำให้มีผู้เสียชีวิต สี่สิบเก้า คนบาดเจ็บ ห้าสิบสาม คน
เพื่อเตรียมการโจมตีที่ใดที่หนึ่งครับ
ขณะเดียวกันก็มีบริการการรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวด
ตามที่ต่างในสหรัฐอย่างในนครนิวยอร์ก
ซึ่งเป็นสถานที่เชิงสัญลักษณ์ของกลุ่มคนรักร่วมเพศ
เนื่องจากว่าเป็นที่ก่อกำเนิดและรวมตัวกันของกลุ่มนักเคลื่อนไหว

ส่วนความคืบหน้าในการสืบสวนสอบสวนคดีนี้
แถลงว่าจนถึงขนาดนี้ก็ยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่า
นายโอมามาทีนเป็นส่วนหนึ่งในเครือข่าย